ห้าธันวา มาบรรจบ นบพระบาท พระทรงปราชญ์พระโรคา พลาดิศัย
เชิญไตรรัตน์มิ่งมงคลดลอำไพ พระทรงชัยทีฆายุลุยืนนานเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท Next and the City จำกัด
นี่ที่ว่าเดินออกมาก็ฮาแล้ว
ภาพลักษณ์เราอย่างนี้เนี่ยมันจะดีหรือ
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำให้พี่เริ่มเลือน

แต่ในขณะเดียวกันที่พี่ได้ภาพลักษณ์นักวิชาการอันสูงส่ง
อยู่บนแท่นบูชามาเนี่ยนะครับครับ

ร้อยห้าสิบแปด เรายอมรับกันแล้วว่าเพศมีมากกว่าชายและหญิง

คือเรามีความรู้สึกว่าคนที่เขาไม่ชอบกระเทยเนี่ย

มันฝังอยู่ในคนกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วว่า
กระเทยเป็นสิ่งน่ารังเกียจมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เตี่ยบอกว่าเวลามึงเดินไปตลาด

มันอยากอ้วกอะกับความคิดแบบเนี้ย
ช่วงนั้นเนี่ยกินข้าวเนี่ยบางคนไม่กินข้าวกับกระเทย
กระเทยเป็นคนดีได้
แน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแตกต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ ภาษา

ที่สามารถทำให้คนส่วนใหญ่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น
และรับรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของเราได้

ทั้งคู่มีความแตกต่างจากคนทั่วไปในเพศ

แต่อะไรที่ทำให้ทั้งคู่ก้าวผ่านอุป
รค และทำให้คนส่วนใหญ่ยอมรับความสามารถในสิ่งที่พวกเขาเป็นได้
คงไม่มีใครให้คำตอบกับเราได้ดีไปกว่าพวกเขา
ดรเสรีวงษ์มณฑา และอ้วนรีเทิร์น
ผมเริ่มต้นคำถามนี้เป็นคำถามแรกสำหรับแขกผมเสมอครับ
ว่าเมื่ออยู่ในสตูดิโอเคลื่อนที่ทั้งสองท่านรู้สึกยังไงครับอาจารย์เสรีครับ
เป็นสุขมาก เพราะมันสวยและมันมีความรู้สึกว่าเออชีวิตมันสว่างไสวจังเลยอะ
คำถามแรกที่ผมอยากรู้เลยว่าทั้งสองท่านมาซี้ปึ๊กกันได้ยังไงฮะ

เอางี้พี่เนี่ยรู้จักกับปุ๊ ปุ๊ปิยมาศ อ่าและ ครับ อ๋อครับ อ่า
เขาว่าเขาเป็นน้องของเพื่อนที่สมัยเรียนกรุงเทพคริสเตียนแต่ตัวเขาก็เรียนผดุงซึ่งอยู่ตรงข้าม ครับ
ตอนเย็นๆเขาเลิกเรียนเขากลับมาหาแม่เขาซึ่งทำงานอยู่ที่คริสเตียน
นั้นปุ๊กับพี่เนี่ยรู้จักกันมานาน ครับ

ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพี่เจอหน้าปุ๊บก็พอดีเจออ้วนก็เลยได้ทักทายคุยกันตั้งแต่นั้นมา ครับ

เพราะฉะนั้นก็เลยมีอะไรก็ไลน์กันบ้างคุยกันเอ่อ โทรศัพท์กันบ้าง ใช่
ทั้งสองท่านในเคมีโดนกันตั้งแต่วันแรกเลยไหมฮะ

แล้วก็ จะมีคุยกันตลอดเป็นครั้งคราว ฮะ
แล้วก็เวลาคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยครั้งแรกที่คุยกันเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
เราสองคนไม่จำเป็นที่จะต้องมีกำแพงอะไรก็แล้วแต่ที่ที่
ที่เป็นหัวโขนมากั้นเลย คุยได้หมดเลย ฮะ
ทุกคนรู้จักดีว่าแกเป็นคนเฮฮาสนุกสนาน

บอกเลยนะว่ารู้แต่ว่าคนดีอะเราไม่กลัว เข้าไป ฮะ
เข้าไปด้วยความรู้สึกว่าพี่อีทเป็นคนดี
มาคุยกับพี่เหมือนคนรู้จักกันมาเป็นสิบปีอะ
คุณสองคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ยังไงร่วมกันฮะ
ทำอะไรกัน hang out กิน ข้าวเที่ยวเล่น อ่าง อ๋อ
ไม่ได้มีในลักษณะที่เป็นแบบ นั้นไม่มี
แต่ที่มีก็คือว่าอ้วนเป็นนักเล่าประสบการณ์ที่พี่สนใจ

แล้วพอเขาเที่ยวไปไหนมาเขาก็จะส่งไลน์มา

เขาจะบอกพี่อีทไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีไอ้อย่างง้นอย่างนี้ดี

อย่าลงรายละเอียด อย่าลงรายละเอียดผู้ชมเข้าใจ
เอาเป็น ว่าอ้วนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เล่าว่าเขาไปเจออะไรดีมา ฮะ ฮะ
แล้วหลายครั้งก็จะมีรูปประกอบนะคะ
ฮะไอเราก็ไม่อยากเอาตัวลงไปสัมผัสเอง
ก็เลยใช้สนุกสนานผ่านประสบการณ์

คืออ้วนเขาเป็นคนกล้ามากกว่าพี่

เราก็ หวังจากความกล้าของเขานี่แหละที่มีอาหารตามมานิดๆหน่อยๆ

คือสนุก เวลาเล่าให้พี่อีทฟังแล้วพี่อีทก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราเล่าดีอย่างเดียวนะ
พี่อีทก็เป็นนักฟังที่ดีแล้วก็ คือมีอะไรก็แล้วมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ถามแล้ว อ่า
แล้วทำให้เรารู้สึกสนุกในการอยากเล่า เออมีความสุข ฮะ
คือพี่ขานรับเรื่องที่เขาเล่า ฮะ
ปีนี้อาจารย์เสรีหกสิบ หกสิบหก

พี่อ้วน ห้าสิบ กว่าแก่ๆ

ก็เป็นเป็นเพื่อนรุ่นพี่เป็นเป็นพี่ที่นับถือนะแต่ว่าหลายๆคนก็จะมองว่าฮะ
เอะพี่อ้วนไปปีนเกลียวไม่ใช่เลย
ทุกทุกคำพูดทุกอากัปกิริยาในหัวใจเนี่ยมีแต่ความเคารพนับถือแล้วก็

วันดีคืนดีฉันก็ผัดกับข้าวส่งไปบ้านพี่อี
พี่กับอ้วนไม่เคยจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันเลยทำไมใครคนถึงคิดแบบนั้น
มีวลีลอยๆมาก็บอกว่าโอ้โหหาความสามัคคีในหมู่กระเทยได้ยากเหลือเกิน

หลาย ๆ คนหยิบชื่อขึ้นมาได้เลย พี่ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับ
โอ้โหตั้งแต่ไม่รู้จักกันประทับใจในความสามารถ
ประทับใจในวลีเด็ดๆต่างๆที่ปล่อยออกมาแต่ละอันเนี่ยมันสร้างสรรค์ไง
เช่นแนะนำใครหรืออะไรต่ออะไรใครก็แล้วแต่เนี่ย
มันคือประสบการณ์ที่เราจะต้องจดจำไว้ใช้ไปจนวันตายไง
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าพี่อีทแล้วก็พอเริ่มมารู้จักกันเสร็จแล้ว
พี่อีทอะเป็นเป็นเป็นผู้ให้ ในความรู้สึกดีๆ แล้วก็ประสบการณ์อะไรต่างๆ ฮะ
ที่เรายังไม่มีนะพี่อีทบอกเราเลย เรา จะได้เดินไม่พลาดในอนาคต ฮะ
นั่นคือความประทับใจในฐานะรุ่นน้องแล้วรุ่นพี่ฮะมองไปที่รุ่นน้อง อย่างนี้ก็ต้องใช่

จะหาใครจริงใจมากกว่าอ้วนไม่มีแล้ว

จริง หน้าตาร้ายแรง

อ้วนเพราะว่าพี่อ้วนหน้าตาดูเหยียดหยามสังคมตลอดเวลา ไม่แต่
ไม่ อ้วนไม่เคยเสแสร้ง อ้วนไม่เคยปิดบังความรู้สึกของตัวเอง เชิญครับ ฮะ ฮะ
อะไรที่อ้วนรู้สึกอ้วนเล่าอ้วนเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเสมอ

ใช่อ้วนเหมือนกับหนังสือไม่มีปกอะค่ะ

เพราะว่าการที่เราจะต้องมานั่งเฟคนั่งอะไรก็แล้วแต่
เราคิดว่าไม่รู้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะตายหรือเปล่า
เราจะไปเฟกเราจะไปทำไมอะ เราก็ใช้ชีวิตที่มันมีความสุข อืม
แล้วก็การทำตัวแบบนี้ถ้าใครรักเราใครรับเราเราก็คบกันอย่างเปิดใจ

พศไหน ถึงจะนับได้ว่าเป็นปีที่คนไทยได้รู้จักอ้วนรีเทิร์น
อ้วนรีเทิร์นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่างแต่งหน้าทำผมอยู่ในกองถ่ายมาก่อน
แล้วก็อเอาออกไปเพราะว่าเพราะว่าคืออยากจะไปทำอะไรที่มันได้เงินเลี้ยงครอบครัวมากกว่าการเป็นช่างแต่งหน้าทำผม ครับ

ก็ไปเป็นรับจ้างแต่งหน้าโอ้ผู้หญิงกลางคงกลางคืนหมอนวด
ทำทุกอย่างที่ขวางหน้า คือทิ้งวงการตรงนี้ไปเลย แล้วก็กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ
พร้อมกับทำธุรกิจ อ่า return มันก็เลยกลายเป็นอ้วนรีเทิร์น ฮะ
ทีนี้การทำธุรกิจใช่ไหมมันก็จะต้องมีออกสื่อไงออกสื่อไปออกสื่อมามันก็กลายเป็น
กลายเป็นทุกวันเนี้ย อืมนั่นก็คืออ้วนรีเทิร์นที่เรา รู้จักกันในทุกวันนี้นะฮะ ใช่
มาที่ดรเสรีวงษ์มณฑาต้องบอกว่าถ้าจะต้องย้อนถึงจุดเริ่มต้นเนี่ย
ต้องนานมากเพราะว่าตอนผมเป็นวัยรุ่นอายุประมาณยังไม่ยี่สิบดี
ผมก็ดูงานอาจารย์แล้ว ก็พี่เริ่มตอนอายุยี่สิบแปด
จุดเริ่มต้นของของของการที่สังคมรู้จักดรศิริวงศ์มณฑา ก็เริ่มต้น
ก็คือ ครูเนรมิตให้กำกับหนังเรื่องดาวเรือง เป็นครั้งแรก ครับ ครับ
เนื่องจากว่าสอนวิชาวรรณคดี แล้วก็จะวิจารณ์หนังสือให้เด็กฟัง ครับ ครับ
ลูกครูเนรมิตเรียนอยู่ด้วยก็ เลยมาบอกพ่อว่ามีอาจารย์คนนี้ครับ
วิจารณ์หนังวิจารณ์หนังสือเก่งมาก ก็เลยครูเนรมิตก็เลยเรียกไปดูตัว ครับ
ครับ เสร็จแล้วตอนนั้นครูเนรมิตกำลังจะถ่ายหนังเรื่องดาวเรือง ครับ
เมื่อจะถ่ายหนังเรื่องดาวเรืองก็เลยบอกว่าลองเอาบทไปดูซิ มีอะไรอยากจะแก้บ้างไหม ครับครับ
เสร็จแล้วพี่ก็เอามาดูแล้วก็แก้บางส่วนไป ครับ
พอครูนิมิตได้อ่านก็พอใจก็บอกถ้างั้นจะมากำกับได้ไหม ครับ

แล้วก็เสร็จแล้วก็บรรดาเหล่าบรรดานักพากย์ ครับ
หลายๆคนเขาก็เป็นนักแสดงด้วย นะ ครับ
เขาก็เลยชวนให้เล่นหนังของเขา
นั่นคือเรากำลังพูดถึงปีพศนะฮะตอนที่กำกับหนัง

หกสิบหก โอ้โหโอเคคุณผู้ชมบวกเลขกันเอาเอง

สิบปีอะ สามสิบแปดปี เสร็จ แล้วปั๊บ อะพอพอได้กำกับหนังเรื่องนั้นแล้ว

เสถียรธรรมเจริญ นะครับ ครับ

ครับ เราก็ไปโต้วาทีกันที่กรมประชาสัมพันธ์

ก็เลยคุยกับพี่แอร์เอ้ต้อวาทีถ้าเป็นคนสนใจขนาดนี้น่าจะออกทีวีได้นะ อ่า
ก็เลยทำให้พี่แอ้ไปขอเวลามา แล้วก็ทำทีวีวาทีกัน ครับ
พอสอนเนี่ยนาทีที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์คิดถึงวงการบันเทิงมาก
จริงหรือไม่ฮะว่าคุณอ้วนรีเทิร์นเนี่ยหมดเงินกับผู้ชายเนี่ย เนี่ยเป็นแสนเลย
เป็นล้านสิคะ
เฮ้แค่เด็ดสีดี